ท่านผู้ชมครับมีรถกระบะของสามีภรรยาคู่หนึ่งเขาบันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้
ขับรถมาตามเส้นทางสายเอเชียมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ นะแถวอายุทยานี่นะครับ ค่ะ
มาถึงสะพานต่างระดับบางปะอิน นี่นะฮะขับมาตามทางเรื่อยเนี่ย
ขับมาปาดหน้า นี่จังหวะตรงนี้นะฮะ
เลี้ยวซ้ายปื๊ดนี่คันนี้ครับปาดหน้าจอดปุ๊บ
มีวัยรุ่นชายลงมาจากรถนี่เห็นไหมฮะ
เดินหาเลยเขาก็ถอยรถหนีเลยนะครับ
คนขับลงมาด้วยนี่ วิ่งมาสองฝั่งเลยซ้ายขวา
เขาก็ใส่เกียร์ถอยแล้วนะ วัยรุ่นสองคนนี้ทุบกระจกมองข้างรถกระบะของเขาฮะ
จนพังเสียหายนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงตีสาม วันที่สิบเจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมา
นี่มันเกิดอะไรขึ้นวันนี้เราได้คุยกับทางผู้เสียหายนะฮะ
รถกระบะคันที่มีกล้องหน้ารถเนี่ยฮะนี่กระจกมองข้างนะครับที่ถูกทุบในวันนั้น
คุณกฤษดายืนยันว่าวันเกิดเหตุ ไม่ได้ขับรถไปปาดหน้าอะไรใครเลย
เขาเป็นกระบะตู้ทึบส่งของเนี่ยฮะ รถของเขากับรถเก่งคู่กรณีก็มาคนละเส้นทางด้วย
ไม่รู้ว่าจำผิดคันหรือเปล่า ตอนแรกเนี่ยเขาตั้งใจจะลดกระจกเพื่อขอโทษนะ
คือไม่ได้ทำอะไรผิดหรอกกะว่าขอโทษไว้ก่อน
แต่เห็นท่าอีกฝ่ายตอนที่ลงมาแล้วเนี่ยท่าทางแบบ ถ้ารถกระจกขอโทษจะคุยกันรู้เรื่องหรือเปล่า
ถอยหนีแล้วขับออกดีกว่าแต่ก็โดนทุบกระจกข้างไปเนี่ยฮะ
สองฝั่งเลยนะครับหลังเกิดเหตุนี้เขาบอกเขายังไม่กล้าออกไปทำงานเลยนะ
เพราะต้องใช้เส้นทางนี้เป็นประจำเกรงว่าจะถูกดักทำร้ายอีก
ผู้ก่อเหตุน่าจะเป็นวัยรุ่นในพื้นที่เขาเอาคลิปนี้โพสต์ลงในโซเชียล
ปรากฏว่ามีคนบอกเคยโดนเหมือนกัน เคยโดนสองคนนี้เหมือนกันนี่ฮะ อืม
แจ๊สสีส้มคันนี้เอามีดไล่ฟันรถเขา เป็นกระบะตู้ทึบนะฮะ
ช่วงเวลาแบบใกล้เคียงกันเลยนะฮะเลยอยากให้ตำรวจเนี่ยตามตัวมาดำเนินคดีเหลือเกิน
อยากรู้เหมือนกันว่าทำไปเพราะอะไร อ่านี่เป็นอีกคลิปหนึ่งใช่ไหมที่เขาส่งมาร้องเรียนอะ
นี่เห็นไหมอ่านี่เขาบอกโดนเหมือนกันคนอื่นก็โดนเหมือนกัน
เรามั่นใจว่าไม่ได้มีการปาดหน้าอะไรกัน ไม่มีพี่มาคนละเส้นครับเพราะว่าเราไปเราเรามาจากบางปะอินไง
มาจากวังปะอินเขามาจากสระบุรีเขาเบี่ยงซ้ายมาจากอีกเส้นหนึ่งเลยนะ
แต่มาประจบกัน อ่าเบี่ยงซ้ายมาความจริงอะเขาไม่ควรเบี่ยงซ้ายมาอยู่แล้วเส้นเนี้ยเพราะว่ามันกระชั้นชิดเกินไป

แต่ว่าที่ไปเจอกันก็คือจะเลี้ยวเข้าไปในซอยที่จะไปรับงานพอดีใช่ไหม
ใช่พี่ซอยนั้นคือซอยที่ผมเลี้ยวประจำทุกวันแต่ยอมรับมันเปรี้ยวซอยนี้มันจะล้อคันคลองเข้าสู่เหล่า
ซอยนี้จะเป็นซอยสุเหล่าไงพี่มันมันจะเปรี้ยวนิดนึง
หรือว่าสองคนนี้จะมีอะไรกับกระบะตู้ทึบ
เจอคันไหนเนี่ยตามเอาเรื่องเขาหมดนะ
ทางตำรวจสพพระอินราชานะครับเราตรวจสอบไปเนี่ยบอกว่าทราบเหตุแล้วนะครับ
ผู้เสียหายเดินทางมาลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้ว ยืนยันว่าตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ
ตอนนี้ให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดในเส้นทางที่คาดว่าผู้ก่อเหตุจะใช้หลบหนี
เพื่อจะดูว่าเป็นใครอะไรยังไงเดี๋ยวจะประสานไปยังบริษัทขนส่งเอกชน
ที่เขาติดสติ๊กเกอร์ว่ามีรถคันแบบนี้มาวิ่งรับงานทำงานอยู่หรือเปล่า
หรือไปแอบอ้างเขาหรือเปล่า จะได้ไล่ตรวจสอบกันต่อไป
เพราะว่าผู้เสียหายเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ไปขับปาดหน้าเขาไม่ได้มีเรื่องอะไรด้วย
นี่ฮะ บางคันก็ถูกปาดหน้าใช้มีดขู่ก็มีนะครับ
แต่คันที่ว่าถูกใช้มีดไล่ขู่ไล่ฟันเนี่ยยังไม่ได้มาแจ้งความ
แต่คันนี้เขาไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้ว
เผื่อน้องดูอยู่ยังไงก็ไปหาตำรวจเขาหน่อยกันแล้วกันนะ